ส่วนช่วงนี้ดูเรื่องราวของนี่เลยการซื้อบัตรที่จะไปดูทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ทีมที่จะลงแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
โอ้โหในเกมที่จะเล่นในบ้านมีการปรับเปลี่ยนนะ
เราต้องไปซื้อที่ตู้บุญเติมนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการออกมาพูดถึงหน่อยว่าวิธีการซื้อเป็นอย่างไร
แล้วก็จะจัดการกับปัญหาเดิมของการจองตัวบอลไทยอย่างไร
ที่บอกว่าเวลาจองในเน็ตแล้วเนี่ยระบบมันล่มประจำนะครับ
ล่าสุดบุญเติมเขาบอกแล้วนะครับโดยนายสมชัยสูงสว่างกรรมการผู้จัดการนะครับ
จากก่อนหน้านี้เว็บไซต์ล่มประจำนะครับแล้วก็จะมีการซื้อบัตรเก็บไว้จำนวนมาก
ก่อนนำไปจำหน่ายในราคาที่สูงหน้าสนามอีกครั้งหนึ่ง
ระบบการสุ่มเขาบอกว่าจะให้สิทธิ์การลงทะเบียนก่อนผ่านทางเว็บไซต์

มั่นใจว่าระบบจะไม่ล่มแน่นอน
สิทธิ์นะครับซื้อได้สี่ใบเพื่อความเป็นธรรม
แล้วก็จะมีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์สุ่มด้วย
ก็จะมีการหารือกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งถึงขั้นตอนอย่างละเอียดครับ
วันนี้เรามีการแถลงข่าวและเปิดตัวเว็บไซต์นะครับ
เพื่อให้ทางแฟนบอลสามารถเข้าไปอ่านในรายละเอียดได้ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการจองวิธีการจ่ายวิธีการรับตัว
เสร็จแล้วเนี่ย ต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนเจ็ดเราก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเป็นสมาชิก
เพื่อสามารถที่จะจองได้ในส่วนของต้นเดือน
นะครับเพราะว่าเราจะเปิดให้จองล่วงหน้าหนึ่งเดือน
อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมตัวภาพออกไป

โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมก็
แฟนฟุตบอลชาวไทยที่อยากจะซื้อบัตรเข้าไปชม

ซึ่งทางบริษัทนั้นจะประกาศว่าผู้ซื้อบัตรนั้นได้รับสิทธิ์หรือไม่
ก่อนที่จะไปชำระเงินได้ที่เว็บไซต์ที่ลงทะเบียนหรือว่าที่ตู้บุญเติมนี่เลยครับ
ที่มีอยู่ทั่วประเทศกว่า เจ็ดหมื่น แห่งนะครับ
เมื่อชำระเสร็จแล้วจึงสามารถรับตัวได้ที่จุดบริการรถไฟฟ้ามหานคร
ศูนย์บริการทั่วประเทศหรือว่าทางปรายศนีย์หรือว่าทางหน้าสนามการแข่งขัน
ก็ไปรอรับกันได้นะครับ